ช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับจะเข้าสู่เทศกาลกินเจนะฮะ

ล่าสุดครับรองอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่า
ด้วยความที่ใกล้ถึงเทศกาลกินเจแล้ว
ตุลาคมทำให้ช่วงดังกล่าวนั้น
ตลาดที่ขายของเจขายอาหารเจ
ก็จะมีความคึกคักเป็นอย่างยิ่งนะฮะ
เลยมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สายตรวจกรมการค้าภายในครับ
สำหรับการประกอบอาหารเจอย่างใกล้ชิด
เพื่อกำกับดูแลพฤติกรรมทางการค้า
โดยเฉพาะการปิดป้ายแสดงราคาขาย
ให้ประชาชนผู้บริโภคได้รับความเป็นธรรม
ให้เห็นตัวเลขราคาอย่างชัดเจน
ป้องกันไม่ให้มีการฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาสินค้า

ถ้าหากตรวจพบว่ามีใครฉวยโอกาสเอาเปรียบผู้บริโภค
ไม่ติดป้ายแสดงราคาสินค้าให้ชัดเจนนั้น

จำคุก เจ็ด ปี ปรับสูงสุด หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท

สำหรับภาพรวมราคาวัตถุดิบอาหารเจปีนี้นั้น
ไม่ได้แตกต่างไปจากปีที่แล้วมากเท่าไหร่นัก
ราคาค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ปกติครับ
มีการปรับขึ้นในระยะเวลาสั้นตามความต้องการของตลาด

ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการซื้อสินค้าหรือว่าบริการ
ร้องเรียนได้ครับสายด่วนกรมการค้าภายในหมายเลข
หรือร้องเรียนผ่านทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัด
ทั่วประเทศก็ได้เช่นเดียวกันครับ